หน่อยค่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งไปร้องกับกองปราบนะคะ บอกว่าให้เอาผิดกับคู่กรณีหลังจากที่มีปัญหาถกเถียงกันใน เฟซบุ๊ก ค่ะ แล้วก็ถูกอีกฝ่ายยกพวกมานับสิบคน รุมทำร้ายร่างกายของเธอได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่ว่าคดีไม่คืบหน้าค่ะ
นี่คุณผู้ชมดูในคลิปนะคะคือมากันเป็นสิบอะค่ะ
กล้องเนี่ยจับภาพเห็นอันนี้คือผู้บาดเจ็บนะคะนางนิพารัตน์อายุยี่สิบเจ็ดปี
กลุ่มวัยรุ่นย่านวัดดาวดึงแขวงบางยี่ขันมาเป็นสิบคน
แล้วก็รุมทำร้ายร่างกายเธอเมื่อคืนวันที่สิบสามกันยายนที่ผ่านมา
คือกลุ่มที่มาเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาหลายคันนะคะ
พอมาเจอก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงหนึ่งในนั้นปรีเข้ามาตบกระชากศีรษะผู้เสียหาย
แล้วก็รัวหมัดนับครั้งไม่ถ้วนค่ะต่อยด้วยเตะด้วยนะคะ
เพื่อนก็ยืนคุมเชิงอยู่ชาวบ้านระแวกนั้นไม่มีใครกล้าช่วยค่ะ
มีคนไปแจ้งตำรวจมาระงับเหตุค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมากว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
แต่คุณนิพารัฐบอกคดีไม่คืบหน้า
วันนี้แม่ของนางนิพารัฐก็เลยพาลูกสาวเนี่ย
มาร้องกับกองปราบปรามเพื่อขอความเป็นธรรม

มีทั้งคลิปจากวงจรปิด
แล้วก็ชื่อของผู้ที่มาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
แต่ตำรวจยังไม่เรียกผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาเลย

นางนิพรัฐเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่า
ก่อนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเธอเนี่ยแชทคุย
กับอดีตสามีที่เลิกกันไปเมื่อสี่ปีที่แล้ว
แล้วก็มีนางตานซึ่งเป็นเพื่อนของอดีตสามีมา
เหมือนกับแสดงความคิดเห็นเธอก็ต่อว่าไปบอกอย่ามายุ่ง
จนกระทั่งเกิดการโต้เถียงตอบโต้กันไปมาในแชท
เรื่องนี้รู้ไปถึงในแน็ตสามีของนางตาน

แน็ตเนี่ยก็เกิดความโกรธแค้นที่ไปด่าแฟนเขา
ก็เลยนำไปสู่การยกพวกมารอที่หน้าบ้านเป็นสิบคน
แล้วรุมทำร้ายเธอนี่แหละอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
แม่เข้ามาห้ามแล้วตอนนั้นก็มีตำรวจและกู้ภัยมาช่วย

เธอบอกเธอถูกขวดเบียร์ตีหัวแตกเย็บที่หน้าเนี่ยเกือบสิบเข็ม

จนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ดำเนินคดีแจ้งข้อหาใดๆกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
บอกเพียงแค่ว่าเดี๋ยวจะเรียกมาสอบสวน
วันนี้ก็เลยต้องมาร้องกับกองปราบเพื่อขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้นะคะ
แล้วเธอบอกว่าสามีของนางตานเนี่ยเป็นเครือญาติ
กับคนดังในโลกออนไลน์เป็นคนดังย่านวัดดาวด้วยค่ะ
นี่แหละค่ะ นี่ดูสภาพ ของคุณนิ พารัตน์นะคะ ข้างหลัง คนชื่อฟิวก็จิกหัวเรา ฟิววัดดาวอะค่ะ ข้างหลังคนชื่อฟิวก็จิกหัวเรา ฟิววัดดาวอะค่ะ จิกหัวเราต่อยต่อยต่อยต่อยต่อยหลายที่ต่อยยับเลยอะคือลากแล้วลากอีกต่อยเราอยู่กับพื้นอะนานมากจนมีคน คนที่เขารู้จักเรา
แต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะเขาเข้ากันมาเขาลากเราไปใต้หลังคาค่ะ
ซึ่งกล้องมันมองเห็นแต่มันเห็นในกล้องมือเข้ามาเต็มหมดเลย
เขาโพสต์ข่มขู่ทุกวันโพสต์แบบโพสต์ด่าโพสต์ด่าโพสต์แรงโพสต์อะไรอย่างเงี้ยทุกวัน
ทุกวันเลยโพสต์แบบ แรงมาก